ดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่มีกรณีเด็กหญิงนักเรียนชั้นมสี่คนหนึ่ง
ที่เขาไปทานพวกอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เพื่อให้ดูขาวดูผอมอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วปรากฏว่าทานไปได้สักพักเดียวเท่านั้นเองนะคะ
อยู่มีอาการเท้าบวมแล้วก็ตัวบวมขึ้นเรื่อย
พอไปหาหมอเป็นทั้งไตวายเป็นทั้งติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วหลังจากนั้นน้องก็เสียชีวิตนะคะ
พ่อกับแม่เชื่อเลยว่ามันน่าจะมีส่วนมาจากไอ้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันนี้
ที่ลูกกินเข้าไปแน่เพราะก่อนหน้านี้ยังแข็งแรงดีอยู่เลย
ไปตรวจสอบมาให้นะคะ สาธารณสุขจังหวัดลำปางตรวจสอบเลขสารบบอยกับผลิตภัณฑ์นี้แล้ว ปรากฏว่า มันถูกเจ้าของผลิตภัณฑ์น่ะบอกยกเลิกการขายไปแล้วอะ
ก็ต้องเก็บของที่ขายอยู่ในท้องตลาดไปให้หมด
แต่มันยังมีการขายจนน้องคนนี้สามารถซื้อมากินได้
ก็ต้องไปตรวจสอบดูเหมือนกันนะว่ามันเป็นไปได้ยังไง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามกันยายนนะคะที่โรงพยาบาลลำปางค่ะ
นางสาวรุ่งทิพย์แตงด้วงนักเรียนชั้นมสี่ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอแจ้ห่ม
มีอาการไตวายเฉียบพลันติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตนะคะ

ส่วนหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้องตายไปเร็วขนาดนี้เนี่ย
แล้วก็อยู่เกิดมามีภาวะแทรกซ้อนมากมาย
น่าจะมาจากการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยจริงแล้วเป็นคนสุขภาพแข็งแรงดี
กระทั่งเริ่มกินอาหารเสริมสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
อาการแรกที่เจอเลยคือน้องเท้าบวมค่ะ
เขาแอบสั่งทางเน็ตนะสั่งตั้งสั่งโดยไม่รู้
แท็กตั้งห้าร้อยกว่าไฟเบอร์อะไรไม่รู้แม่ก็ไม่รู้จัก
ตอนแรกมีอาการที่ว่าบ่นว่า
ตอนเช้ามันก็ไม่อยากข้าวตอนเย็นก็ไม่หิว
สักเดือนกว่าเนี่ยเป็นเท้าบวมเท้าบวมสองวัน
สักสองสามวันเท้าบวมก็ไปหาโรงพยาบาลใกล้บ้าน
หมอก็วินิจฉัยว่าค่าไตผิดปกติแล้วนะลูก
ทั้งตัวหรือไงฮะ โอ้ตอนหลังเริ่มอาการบวมหลังเท้าไม่อยู่เอาไม่อยู่ละบวมทั้งตัวเลย
ว่าไตเขาเสียแล้วไตคือไตวายเฉียบพันธุ์

จากเท้าบวมกลายเป็นบวมทั้งตัว
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแจ้ห่มก็ปรากฏว่าน้องมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ซึ่งหลังจากที่ตรวจพบทุกอย่างแล้วเนี่ยน้องก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง
หลังจากนั้นไม่กี่วันน้องก็เสียชีวิตนะคะนี่ก็คือหน้าตาผลิตภัณฑ์นะคุณผู้ชมที่น้องเขาได้ทานเข้าไปค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่าส่วนหนึ่งต้องมาจากผลิตภัณฑ์นี้แน่ที่มีผลไปกระตุ้น
คงไม่ใช่กินยาแล้วก็ยานี้ทำให้เสียชีวิตโดยตรง แต่มันไปกระตุ้นน่ะให้โรคเดิม ที่มีอยู่มันอาการกำเริบมากขึ้น อืม ค่ะ
ทีนี้ไปฟังนายแพทย์วรินเทพเชื้อสำราญรองสาธารณสุขจังหวัดลำปางเปิดเผยกันหน่อยนะคะว่า
หลังจากที่ให้เจ้าหน้าที่ในส่วนคุ้มครองผู้บริโภคประสานกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย.
เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะคะเบื้องต้นเท่าที่รู้มาตอนนี้คือ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้มีหมายเลขสารระบบอยก็คือมีการขอเลขอยแล้ว
เลขคือ เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง นะคะ และเลขชุดนี้เลขสารระบบนี้ ผู้ผลิตขอยกเลิกไปแล้วค่ะ
นั่นหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่สามารถถูกนำมาวางขายหรือจำหน่ายให้ใครได้อีก
ต้องเรียกคืนเก็บออกจากท้องตลาดทั้งหมด
ตอนนี้สถานภาพนะครับเป็นเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยมีเลขออยถูกต้องตามกฎหมาย
อันนั้นก็ถือเป็นอาหารเสริมที่ถูกต้องแต่ตอนนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว
ถ้าจะมีการจำหน่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารปลอม
เนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์จะต้องรับผิดชอบในการเก็บสินค้าตัวนั้นคืน
อันนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่ตรวจสอบมานะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์นี้จะมีผลไปกระตุ้นหรือว่ามีส่วนทำให้น้องรุ่งทิพย์เสียชีวิตหรือเปล่าเนี่ย
รองสาธารณสุขจังหวัดลำปางบอกว่ายังไม่สามารถระบุชัดเจนได้
แต่ถ้าส่วนผสมของผลิตภัณฑ์มันเป็นไปตามฉลากที่จดแจ้งไว้เดิม มันก็มีแค่สมุนไพรที่ไม่เป็นอันตราย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละคนด้วยนะคะว่าจะแพ้สมุนไพรนี้หรือเปล่า
นอกจากนี้จะมีการตรวจสอบด้วยว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยปลอมเลขสารระบบไหมเป็นของปลอมอีกทีนึงหรือเปล่า
แล้วก็จะมีการติดตามเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องถ้าพบการกระทำผิดกฎหมายด้วย
คือยังไม่รู้ว่าอาหารเสริมชนิดนี้มีส่วนทำให้น้องเสียชีวิตไหม
ยี่ห้อนี้อยู่ ดื่มยี่ห้อนี้อยู่คือถ้าใครดื่มอยู่หรือยังซื้อได้อยู่เนี่ย
ต้องระวังนะเพราะว่าทางผู้จัดจำหน่ายเขาขอยกเลิกเลขออยไปแล้วนั่นหมายถึงว่ามันขายไม่ได้แล้ว
เห็นใจคนซื้อนะบางทีเราไม่รู้หรอกเราเห็นว่าอะมีเลขอย.ตรวจสอบเลขอย.ตรงไหมเอาตรงอีก
มันมี มันมีไม่รู้ว่าอ้าวเขาเรียกคืนไปแล้วเขายกเลิกไปแล้วมันตรวจสอบยากเหมือนกันนะ
อันนี้ต้องเอาให้ชัดเลยนะคะว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้น้องเขาเสียชีวิตไหม